ข่มขืนหลานสาวแท้อายุ สิบสอง
แล้วข่มขืนจนตั้งคัน
ตั้งคันนอกมดลูกแล้วเธอก็เสียชีวิตครับ
ขณะที่พ่อของเด็กหรือลูกชายของปู่

ไม่เชื่อเลยว่าพ่อของตัวเองจะทำกับหลานได้
กรณีของน้องยุ้ยครับเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่เสียชีวิตที่บ้านสหัสขันนะฮะ
ในอำเภอศาสขันจังหวัดกาลสินเนี่ย
หลังจากมีอาการป่วยมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน
โดยแม่และญาติญาติระบุว่าอาการเจ็บป่วยและเสียชีวิต
มีสาเหตุมาจากถูกปู่แท้อายุหกสิบหกข่มขืนครับ
อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน
คือข่มขืนตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนอันนี้น้องบอกนะครับ

บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็แพ้หนักอาเจียนอาการสุด
สุดลงเรื่อยจนสุดท้ายน้องเสียชีวิตครับ
นางนกนามสมมุติอายุสามสิบสามปีเป็นแม่ของน้องที่เสียชีวิตให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
สาเหตุของอาการเจ็บป่วยของลูกสาวเนี่ยเธอเริ่มเห็นความผิดปกติมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
เพราะอะไร เพราะว่าน้องซึมเศร้า ซึมเศร้าแล้วก็บอกกับแม่นะลูกสาวก็บอกกับแม่บอกแม่
แม่หนูเจ็บตรงนี้ เจ็บอวัยวะเพศนะครับ จึงพยายามเค้นถาม ลูกสาวก็ยอมบอกว่า
แม่หนูถูกปู่ข่มขืนลูกพูดนะ นะฮะเมื่อวันที่สิบสี่กับสิบห้าพฤศจิกายนสองวันนี้
ขณะไปเล่นที่บ้านปู่ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ หลังเกิดเหตุเธอพาลูกสาวไปตรวจร่างกาย
พบว่าอวัยวะเพศของน้องฉีกขาดครับเธอจึงไปแจ้งความ เมื่อวานนี้
ญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับเคลื่อนศพของน้องยุ้ยนะครับไปทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดบุรพาพิรมขณะที่ยายของน้องเล่าว่าจนถึงขณะนี้ยังทำใจไม่ได้
เพราะว่ายายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเล็กนะฮะน้องเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย
เรียนเก่งน้องอยากจะเป็นหมอแต่ต้องมาจบชีวิตก่อนวัยอันควร
และที่สลดใจที่สุดที่ยายบอกคือตกเป็นเหยื่อของคนที่เป็นปู่แท้
ยายเนี่ยอยากจะถามปู่ว่าทำกับหลานแท้ๆของตัวเองลงคอได้ยังไง
และไม่ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ ต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในข้อหาหนักๆเลยฮะ อยากให้
เพิ่นลงโทษ ตัวผู้ต้องหาหนักหนักหนัก จ้า นักๆก็แล้วแต่กระบวนการเฮาคือโทษเพิ่นเท่าใดเฮาก็เอาซ้ำนั้นไปเลยลูกเอาซ้ำนั้นไปเลย เฮาบ่ปากปั๊ม ส่วนตัว ส่วนตัวสิอโหสิเพิ่นบ่ ก็ก็บ่ทันทำใจได้นะลูกเนาะ มองนี่เทียแม่ว่าโอ้สิก็บ่ทันได้เฮ็ดได้แล้วก็สิให้บักปั๊มเพิ่นคักๆก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็มีแต่จะทำเพิ่นก็เป็นผู้อยู่แล้วเพิ่นก็เลี้ยงคือกันเด้
เพิ่นเฮ็ดได้จังใดเพิ่นเฮ็ดได้จังใดแม่ถามตัวเองว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังใด มีแค่นี้ อ่าผมบอกแล้วดูไทยรัฐทีวีฟังความรอบด้านทีมข่าวไปคุยกับพี่สาวของน้องยุ้ยที่เสียชีวิตนะ เล่าบอกว่า ปู่ก็เคยลวนลามเธอเหมือนกันอะคุณผู้ชมฟังดูแต่เธอไม่ยอม
ไม่ยอมให้ปู่เข้าใกล้เลยแล้วก็วิ่งหนีด้วย
แล้วก็เธอเคยเห็นปู่กอดน้องด้วยนะ
เธออยากจะให้ปู่ได้รับโทษประหารชีวิต
โอ้โหนี่คุณผู้ชมมันเจ็บปวดนะ
นี่หลานวะหลานพูดนะหลานคนโตพูด
ด้านผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น
ปู่ของน้องที่เสียชีวิตก็เขาเป็นอปพลหมู่บ้านด้วย
มีท่าทางเปลี่ยนไปไม่ค่อยมาคลุกคลีกับเพื่อนเหมือนเดิม

ซึ่งช่วงแรกนะฮะขู่ชาวบ้านเลย
ใครพูดถึงเรื่องนี้นะออกจากปากใครนะจะจับเลยนะ

ยุ้ยที่เสียชีวิตนะมาร่วมงานศพด้วยครับ
เล่าด้วยทั้งเสียใจก็เล่าไปด้วย
บอกว่าตั้งแต่แยกทางกับแม่ของน้องยุ้ยไป

แต่จะส่งเงินมาให้พ่อหรือว่าปู่เนี่ย
ปู่ของน้องยุ้ยทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาท
เขามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพ่อไม่ทำ
พ่อไม่ทำกับหลานอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอน
และเขาจะทวงความเป็นธรรมให้กับพ่อ
แล้วก็ลูกสาวที่เสียชีวิตให้ได้

เขาบอกว่าปู่เนี่ยพ่อเนี่ยพ่อเขาเนี่ย
ยังโทรมาบอกว่าเฮ้ยลูกป่วยนะ
ทำไมลูกดูซึมดูซูบผอม
ขอกินแต่ยาหรือจะให้พาไปหาหมอ นะฮะ
แล้วก็หลังจากงานศพเขาจะขอพาลูกสาวคนโต
ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
จะขอไปอยู่ด้วยกลับไปอยู่ด้วย

ท่านผู้กำกับการสพสหัสขันเปิดเผยว่า
จนถึงขณะนี้นะครับปู่ก็ยังให้การปฏิเสธ
โดยพนักงานสอบสวนได้นำตัวส่งฝากขังที่ศาล

เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราว

ระหว่างนี้ยังต้องรอผลการชนสูตรของแพทย์

หากพบว่าการเสียชีวิตเป็นผล
มาจากการข่มขืนแล้วก็จะเพิ่มข้อ